นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหา
สวัสดีครับผมพ่อฝีน้อยสิริเทศภัณฑ์ครับสวัสดีครับฉันนิ้วสวิมภาษาถ่ายดูไทยพอดีแล้วครับ
รถคันนี้นะครับ มาหาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น

นี่คือรายการรถมหา สนุ ก รถมหา สนุ ก

จะเดินทางไปทุกที่ทั่วประเทศเลยนะครับ
พร้อมกับดารามหาสนุกซึ่งเป็นคนโปรดของคุณ

และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าโรงยิมเนเซียม

เช่นกีฬาใน ร่มการแข่งขันต่างๆ การแข่งขัน

มาพร้อมกับดารามหาสนุกของเราทั้งสามท่าน
พบเลยครับ คุณโจ๊กโซคูคุณเฟี้ยวฟ้าว

แล้วก็เป็นเด็กโตที่จังหวัดราชบุรี

คิดจะไปกินอาหารอร่อยต้องครัวลุงดอ
สมมุติครัวลุงด้อเต็มให้ไปที่ไหนต่อ
พี่อิมพี่อิมเคยมาราชบุรีบ่อยไหมครับจ๋า
มาบ่อยก็อาหารเขาเยอะแล้วก็ของฝากก็เยอะ ก็ราชบุรีก็มาเที่ยวฮะมาแบบมาพักผ่อนสวนผึ้ง อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวให้ดาราทั้งสามท่านประจำ
ที่เลยครับ วันนี้นะฮะเราเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยนะ
ของดังของเด่นที่เราจะต้องพูดถึงนะครับค่ะ
ก็คือจะเป็นเรื่องราวของหนังใหญ่วัด ขนอนครับพี่อืม
คือหาดูได้ยากมากนะคะพี่ ออครับ
เพราะว่าหนังใหญ่เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณเลย

แล้วทางราชบุรีเนี่ยค่ะทางหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ย
เขาก็ได้อนุรักษ์แล้วก็สืบทอดจนถึงปัจจุบันนี้เลย
หนังใหญ่เนี่ยก็จะมีจอขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ
หนังใหญ่มากเลยนะ วัด่ อันนี้ดีกว่าเอ่อเจ้าวาดวัดเนี่ยชื่ออาจารย์เหวอเพื่อนลุง เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันเลย ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เอาหนังใหญ่มาโชว์นี่เสร็จลุงนะ เออนี ค่ะเพื่อน ลุงอ๋อเป็นเพื่อน ลุงเลย ผมนี่ ไม่มีปัญหา วันนี้ปริศนาของเราทั้งสามท่านก็เซียนเหมือนกันแต่คุณต้องจับตาดูดีๆนี่

จากปริศนามหาสนุกทั้ง สาม หมายเลข โดยมีเวลาให้ สาม นาที เพื่อค้นหาว่าใครคือปริศนามหา

น้องฟิวเชิดหนังใหญ่มากี่ปีครับ อ่า
นะครับ สวัสดีครับ ผมนายพงษ์รัตน์ โลประเสริฐ

สวัสดีครับผมชื่อทศพรแพทอง

ให้พี่ๆทั้งสามคนเนี่ยถามอะไรก็ได้
คือเอาไว้เป็นแบบข้อมูลในการตัดสินใจอะนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วล้วงลับมหาสนุกเริ่มค่ะ
เบอร์สองเบอร์สอง ไลน์ไลน์อะไรไลน์เบอร์โทรเบอร์ โอ้โห

ถามให้มันมีให้ให้มันสำคัญ

ไม่ได้เลยไม่ได้เลย

สุคีเป็นลูกของพระอาทิตย์ครับ

สุคิดเป็นน้องใครเบอร์สาม ค่ะ
พระจันทร์ ครับเป็นน้องพระจันทร์
บ้าเปล่า สุขีเป็นลิงเป็นน้องพระจันทร์

พระรามหนึ่งเป็นอะไรกับพระรามสอง เดี๋ยวอันนั้นมันสะพาน

บ้าปะเนี่ย อันนั้นถนน อันนั้น มัน ถนน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพอพูดเสร็จนั่งลงเลยนะแบบประมาณว่ามุกกูแน่มาก พระรามหนึ่งกับพระรามสองเป็นอะไรกัน

โอ้ควายเต็มหน้าเลย เบอร์สามทำไมจึงชื่อวัดขนอน เบอร์สาม อ้าว ไม่เป็นไรเบอร์สองขอเบอร์สอง ทำไมถึงชื่อวัดขนอน เบอร์สามครับ เอา เดี๋ยว เอาละ อะ ต้องขอโทษด้วยครับ

ใคร เฮ้ยเบอร์สองมองหน้าอีกแล้วอะ อายอะ เบอร์สองค่ะ ครับ
ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลครับโดยประมาณครับ
เบอร์สามเสาร์อาทิตย์เขาจะเริ่มรอบรอบกี่รอบวันละกี่รอบ

หมายถึงโชว์อะที่วัดอะ

วันเสาร์ก็จะเริ่มเวลาเที่ยง

วันละรอบ ตรงครับ ครับแล้วรอบที่เขาบอกตรงไหมพี่ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วคุณโจ๊กครับ ด้วยยิ้มด้วย เบอร์สามครับทีมหนังใหญ่มีทั้งหมดกี่คนครับ

คิดว่าสามท่านนี้อะไรเป็นยังไง คือเบอร์หนึ่งตัดออกไปตั้งแต่เดินก้าวมาก้าวแรกแล้วทำไมอะ บุคลิกเขาเป็นยังไง

เบอร์หนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีการแสดงอย่างอื่น

ตรงที่ว่าเขาสามารถต่อปากต่อคำกับลุงลงแต่
เบอร์สามเนี่ยน่าจะเป็นคนพื้นที่ที่นี่หรือเปล่าหนูก็เลยคิดว่าไม่เบอร์สองก็เบอร์สามเช่นกันค่ะ เบอร์สองเนี่ยข้อมูลเยอะเกินจน

ส่วนเบอร์สามคิดเหมือนกับทุกคน

มีหมายเลขหนึ่ง สอง สามอยู่ตรงหน้าคุณ

ใครคือคนเชิดหนังใหญ่ตัวจริง

อ๋อแผนซ้อนแผน แผนซ้อนแผน
ส่วนไอ้พวกไม่รู้ไอ้พวกเจ๋งๆเนี่ย

ตอบกวนประสาทตอบหน้าตบ

มันไม่มีเวลามันไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์

เพราะเบอร์สองเนี่ยหนูรู้สึกว่าการแสดงละครเนี่ย
ต้องรู้เนื้อเรื่องในเรื่องราวนั้นหรือเปล่า
งี้ไงหนูก็เลยคิดว่า เบอร์ สอง อืม เบอร์อี เฮ้ย ยิ้ม ยิ้ม ไอ้ไอ้ อิม กูดูได้เบอร์สองนะ

มึงนะ ใช่ เนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้เดินไปดูใกล้ๆยิ้ม เลยยิ้มเลย ยิ้มเลยยิ้มเลย

แต่ว่าพี่ลงฉีกก่อน

น่าสงสัยโอเคโอเคตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าใครคือคนเชิดหนังใหญ่ตัวจริง
แต่ช่วงหน้าครับช่วงจับผิดมหาสนุก
ผมกับน้องมิ้วจะ ถามตอบเพิ่มให้ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ

ตึงมาก เนี่ยครับ แล้วก็แล้วก็ดึงดึงดึง

ช่วงนี้เป็นช่วงของการจับผิดมหาสนุกครับค่ะ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสาม

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ

ถ้าเราจะต้องเริ่มในการฝึกเชิดหนังใหญ่อย่างเงี้ยครับ

อย่างแรกต้องถีบเหลี่ยมครับ
เพื่อเป็นการยืดเส้นของนักแสดงครับ

อีกคนนึงจะนั่งลง
แล้วเหยียดเอาเท้าทั้งสองข้างที่ที่หน้าขา

เป็นการอันนี้ครับเต้นเสาครับ
เป็นการเหมือนทวนจังหวะตัวเองอะครับ

เขาเรียกอะไรนะเรียกอะไรนะ หมายเลขสามเวลาเริ่มฝึกต้องทำไงครับ เต้นเสาครับ

แล้วก็เงี้ยครับ เงี้ยครับ ตึงมาก แล้วก็แล้วก็ดึงดึงดึงดึงดึงดึงดึง แต่ไม่เต็มอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิ อ่า เออแบะแบบแบะหลอกหลอก ดูหลอกดูหลอก หมายเลขสองทำไมต้องต้องหักคอช้างเอราวัณครับ ไม่ใช่ แกล้งเปล่าแกล้งเปล่า เออแบะหลอก เออ
อินทรชิตแปลงเป็น พระอินทร์ครับแล้วก็สั่งให้กา

ขนอน ห้ามสตรีหรือ
ผู้หญิง ทำการเชิด เข้ามาทำไม อ๋อไม่มีผู้

สมัยก่อนก็คือการแสดงเริ่มอยู่ในพระราชวัง

เพราะฉะนั้นจะให้ผู้หญิงมาแบะเหลี่ยมมาเชิด
หรือมาทำท่าแล้วมันดูไม่สุภาพ
มันก็จะไม่งามอะเนาะผู้หญิงไปฉีกแข้งฉีกขาอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวคุณจะถามผมทำไมล่ะ
มาเอางี้ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญหนังใหญ่เลย
เอาละหนังใหญ่พร้อมนะครับ
มาดูกันว่าใครคือคนเชิดหนังใหญ่ตัวจริง
หมายเลขหนึ่งครับ เชิญดนตรี
กล้อง

มีอะไรบางอย่าง

เฮ้ย อันนี้ของจริงเพราะมันต้องช้อนก่อนเองเคย

สาม ยังไม่พลิก

พลิกได้

เวที เอ้ยแต่ก็ได้นี่

ดูลงดูไหล โอเคโอเค

เดินถอยหลังก่อนระดับแรกเดินถอยหลังก่อน พอรู้ตัวปั๊บโอ้โหคล่องเลย
ตอนคล่องเนี่ยจะแกล้งซะหน่อยไม่ทันแล้วเพราะ
ถนัดไงเก่งไง เอาละ

ใครคือคนเชิดหนังใหญ่ตัวจริง

การแสดงหลอกตาล้วนเลย

มันเป็นรุ่นเชิดตัวพ่อเลย

ส่วนเบอร์สองเนี่ยมีความรู้
แล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บข้อมูลมันเนียนมาก

มึงเก่งเกินปุ๋ยมุ้ย
เกินปุยมุ้ย อ่า เกินไปไหม
คุณอิม อิมคิดว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยอิมตัดเลย แต่เบอร์สองเนี่ยดนตรีจังหวะมันเป๊ะเลยนะ แล้วก็องค์ความรู้ของเขาเนี่ยเขาเป๊ะจริงๆ อิมยอม

สิ่งนี้ค่ะ คุณโจ๊กครับคุณมีสองหมายเลข
คือเบอร์สองกับเบอร์สาม คือเบอร์สามผมสงสัยว่าที่เขาพย

รู้อะ เผลอรู้ข้อมูลอะจริงๆมันยากมากที่จะไปรู้เชิงลึกได้แต่เบอร์สองเนี่ย อ๋อ
ผมหาเหตุผลที่จะไม่ใช่ไม่ได้ ยกเว้นว่า
เขาถ้าเขาไม่ใช่นะ เขาก็ต้องเป็นอะไรที่คล้าย ค่ะ
กันกับกับการเล่นนี้เขาต้องเป็นอะไรบางอย่าง เอาละเรา
ไม่รู้นะครับว่าใครคือตัวจริง

ที่ลงทำได้ใน๑๔นาทีน้องกายรับไปเลยครับรางวัลมูลค่า๓๐๐๐บาท
มหาสนุกในครั้งนี้ เราจับแจกรางวัลให้

เรา โดยมีลุงทิ้งกลิ้งโอ่งมือกลิ้งโอ่งจาก ราชบุรีที่แกมีความ สามารถกลิ้งโอ่งที เดียวครั้ง ละสองใบ กับกลิ้งอีกหนึ่งใบเป็ นระยะทาง สิบ เมตร ใช้เวลา เพียง เริ่มครับโอ้ ออกตัวไปแล้วนะครับ สองมือโอ้ เร็ว
ยี่สิบสี่ วินาที วันนี้ลุงรงของเราทนไม่ได้
ครับต้องขอรับคำท้า challenge แต่แกขอกลิ้งเพียงหนึ่งใบ เพื่อทำลายสถิติ ยี่สิบสี่ วินาทีของลุงทิ้ง ถ้าแก
ทำได้ผู้โชคดีจะรับไป สามพัน บาท

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
เออ

ใช่เลยอะ
เสียงอีสาน นี่เข้าทางเลย อะไรนะครับ พูดได้แล้วใช่ไหมครับ ใช่เลย อันนี้คือพูดได้แล้วใช่ไหมคะ
กราบแม่

ตอนที่ออกมาสองช่วงแรกเนี่ย
เขาไม่ไม่มีใครรู้เลยนะ เออ

สวัสดีค่ะ จิตรพนุกองแก้วกาฟิลค

ฟิล โอ้

ฟิลเลย น่ารัก แบบ คิมิโนโตะ

นี่นี่โจ๊กโซคูถึงขั้นอย่างนี้เลย
ถอดถอดดูเพ่งเลย
อีฟิวทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรก ขอโทษค่ะคุณแม่ เออ แต่เดี๋ยว

อาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเชิดหนังใหญ่ก็ได้

เพราะว่า นี่คือความสามารถพิเศษของเขา ขอบคุณค่ะ เอาละโอเคขอบคุณครับฟิลครับเป็นตัวเองสักที เอามาวันนี้รถมหาสนุกของเราพิเศษนิดนึงค่ะพี่ออเพราะว่าปริศนาหมายเลขสองกับหมายเลขสามเนี่ยเขาจะมาโชว์ด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วพบกับ
จากปริศนาหมายเลขสองและหมายเลขสามเลยครับ โอ้ เฮ้ย ตีลังกา ไอ้หลอกคนนี้ไม่ใช่เหรอ เอาใครเป็นใครวะเนี่ย ไอ้หลอกขวามือตัวสูง ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้เบอร์สามซ้าย หนูจำนักได้
สามตัวเตี้ยกว่าไง ไอ้นู้นเบอร์สาม ไอ้นู้นไอ้ยักษ์เบอร์สาม เออ หรือไม่ใช่วะ เออ ยักษ์เบอร์สามเหรอ ไม่ใช่เบอร์สองอันนี้เบอร์สามเบอร์ สามตัวเตี้ยกว่า เหรออ๋อยักษ์ มานี่ อ้าวอ้าว
ทศเสียนราชาจอมกุมพันจรรันมาพบ หนุมานพระยามารให้ข้างแค้นเป็นยิ่งนัก
ไอ้ลิงนี้มันสังหารเผ่าห้องยักษ์มามากมาย
ครั้งนี้กูจะสังหารให้มันตายด้วยพระแสงสอน
องค์เท้ายี่สิบกร กระทืบบาทาประกาศท้าหมายมุ่งจะเข่นฆ่าหนุมานให้บรรลัย
จอรรรรรรรสวัสดีครับหล่า
ร้องคลับอั้นเหมือนกับเรา
หมายเลขสองครับ การแสดงนี้เราเรียกว่า

ภาคโขน เป็นไงอึ้งไหมฮะ ใช่ครับ
อึ้งมากเลยอะ อึ้งไหมฮะ
ยังไม่รู้นะครับว่าใครคือคนเชิดหนังใหญ่วัดขนอนตัวจริง

จะเป็นรอบสุดท้ายในการยกป้ายทั้งหมด
ป้ายข้างหน้ามีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม
ตัวจริงคนเดียวสองคนหรือว่าสามคน

ใครคือคนเชิดหนังใหญ่ตัวจริง

ไม่มีคนเลือกเบอร์สองเลยเหรอ?

ไม่ใช่กาฟิลเป็นนักแสดงเหมือนกัน
แต่อาจจะเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์นั่นแหละ
เอก เอกดี เอกดีไทย เก่งเต้น

คนที่เป็นนักเชิดหนังใหญ่

พ่อ ตัวพ่อในคณะเลย
คุณอิ มทำไมคุณ ทิ้งหมายเลขสองไปเลยอะพี่อิมนะคะ
เพราะหมายเลขสองเก่งมาก
จนนิมคิดว่าเขาต้องเป็นทางสารเนี่ยค่ะ
แต่ว่าหมายเลขหนึ่งก็ว้าวสำหรับชีวิตอิมมากเลยคือ
เฮ้ย คือเขาหล่อนะตอนแรกอะ

เบรกต่อเขาคุยไม่รู้เรื่อง เออ

ปกติเวลาผมไปรายการอื่นมันจะง่ายกว่านี้ครับ
เฮ้ย ขิงเลย

ผมขี้ระแวง ไม่ใช่ที่สุดน่าจะใช่ที่สุด เอาละ สามท่านนี้ครับ ครับ โอเค

เอาละเอาละเอ้ยเบอร์หนึ่ง
โอ้ยดึงนานด้วยดึงนานด้วย เอ้ย ไม่พลิกล็อกว่ะ ทีนี้เรามารู้จักเขาหน่อย
น่อยไหม ตอนนี้นะคะเป็น นักกี
เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมหน่อยเชียร์ลีดดิ้ง อ่าเชียร์ลีดดิ้งจะเป็นประเภทการต่อตัวแล้วก็มีการผสมผสานการต่อตัวครับ แล้วก็ตียิมนาสติกด้วยครับ อะแล้วหนูเป็นดีดไหเป็นยังไงอะ เป็นแบบเวลาว่าง เวลาว่างเวลาว่างเพราะฉะนั้นกาฟิลหมาย
เอาปรบมือ สรุปคุณไม่ใช่คนเชิดหนังใหญ่อะไรนะ

ไม่รู้เยอะ

ปกติแล้วอ่าผมเล่นเป็นตัวยักษ์ครับ

แล้วคุณเคยเล่นเชิดหนังใหญ่อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ในหลักสูตรของที่ผมเรียนมามีการเรียนเชิดหนังใหญ่เหมือนกัน ครับผมนั่นไง

ครับ เขาจึงรู้ ก็เลยรู้

แล้วก็เชิดหนังใหญ่ด้วย โอ้ ทีนี้ในการชมหนังใหญ่แบบนี้ครับเขาต้องชมแบบเป็นแสงและเงาเห็นแต่ตัวหนังหรือว่าเห็นคนเชิดด้วยเลย
ริงๆแล้วก็คือการชมหนังใหญ่คือดูที่ตัวหนังเลยครับ ซึ่งเขาจะอยู่ด้านหน้าจอหรืออยู่

จะร้องไห้ตอนนี้นี่แหละ แต่ที่แน่นอนครับดาราสองท่านที่ผ่านเข้ารอบ
ก็มีลุงลงโพธารามกับคุณเฟี้ยวฟ้าวเดี๋ยวสองท่านนี้นะครับจะต้องมาจับใหญ่เพื่อหาเพียงท่านเดียว
ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตมหาสนุกของเรา

วันนี้ครับรายการรถมหาสนุกของเราครับ
ได้รับเกียรติมากเลยจากทีมหนังใหญ่วัดขนอนนะครับ

จะมาแสดงหนังใหญ่แบบดั้งเดิมเลยนะครับคุณผู้ชม
ตอนยกรบครับให้เราได้ชมกัน

เราจะได้ชมการแสดงที่เรียกว่า

จะมีการแสดงโขนผสมกับหนังใหญ่

เราไปชมกันเลยครับ
บัดนี้ รัว
ทศเสียนสุริยวงศ์ทรงรถอยู่ท่ามกลางโยธา
งามสง่าดังพระยาศรีหราช พระยามารโทษพระเนตร
เห็นพระรามจึงร้องว่าเวยท่านพระรามท่านกับเราเฝ้าเข็นฆ่า
วงศาก็ล้มตายศึกก็มีไว้ว่างเว้น
เราคิดเห็นว่าท่านกับเรานั้นเหมือนช้างสารชนกัน
โยธานั้นเปรียบเสมือนหญ้าแพรก มีแต่จะเล็กเป็นผงธุรี
เรามาเลิกรบกันเถิด
แล้วเราจะส่งนางสีดาให้ แต่ท่านสิ ต้องส่งพิเภกคืนมา
หรือท่านจะปรารถนาสมบัติของเรา เอาไปเติมในกรุงศรีอยุธยาละท่านพระราม
เออ ท่านทศกัณฐ์ท่านพูดไม่จริง ยังเจรจากลับกรอก
จะมาหลอกเราให้เข้าใจผิด
พิเภกนั้นท่านเป็นผู้ขับไล่ออกจากกรุงลงกา
เซซังมาในป่าเราเลี้ยงไว้
มิใช่ว่าเราไปลักเอามาเมื่อไรละท่านทศกัณฐ์
ท่านเจรจาว่าเช่นนั้นผิดกษัตริย์
เดิมทีเราใช้องคตบุตรพระยาพาลีนำสุภราชสารไปเป็นราชทูต
เราไม่ได้ปรารถนาสมบัติของท่าน
เราประสงค์แค่เพียงสีดาผู้เดียวเท่านั้น

นี่แน่ท่านพระราม ด้วยตัวท่านเป็นจอมสุริยวงศ์พรหมา
แต่ท่านใช้ให้สัตว์เดรัจฉาน เป็นราชทูตถือสารมา
ในกรุงศรีอยุธยา เรากะว่าสิ้นมนุษย์ มีแต่ลิงป่า
มันเจรจาถ้อยคำที่แสนจะเจ็บใจ
ถ้าแม้นว่าท่านกับเรามาพูดจาเสียแต่โดยดี
ที่ไหนเลยละท่านจะเกิดการหยุดคงจะหยุดยุทธนาลงได้
เฮ้ยทศกัณฐ์ถ้าแม้นว่าเรามิได้สีดา
คืนไปยังกรุงศรีอโยธยา เราจะยกโยธาเข้าลุยเมือง
พักเดียวก็จะเป็นผงธุลีด้วยกำลังฤทธิ์
ถ้าแม้นท่านเสียดายชีวิต จงกลับเข้าไปยังกรุงลงกา
แล้วส่งสีดาคืนให้เราแต่โดยดี
ท่านก็จะรอดชีวีดอกท่านทศกัณฐ์
พระทรงฤทธิ์สนทนากับพระรามความแค้น
ด้วยราบร้าย กระทืบบาทตวาดก้อง
เหลวร้องว่าเว้ยเฮ้ยพระราม
เราทั้งสองคงได้เห็นดีกันว่าพรางทางสั่งทับหน้า
ให้ประดาทัพจับวานอน บัดนี้เชิด

อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า

อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า

อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า

อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย โอ้
อ่าอ่าอ่า
ย โอ้ ย ขอเสียงปรบมือดังๆกับนักแสดงทุกท่านด้วยครับมาเดี๋ยวเชิญ

เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ที่ลงเป็นยัง
ครับ ที่ที่ตกใจที่ไม่เคย

ขนลุกอะ เออ อยู่คนละคณะ ครับ ดี

อได้ดูโชว์ชุดนี้ เคยดูมาก่อนไหมฮะ ปิติแล้วก็

เลยแล้วก็หนูก็เพิ่งเคยเห็นที่อะ

โขนใช่ไหมคะ ที่ ลุงลงบอก มันงดงามจริงๆ มา รวมกันเออ

เลยนะที่ที่มีศิลปะของตัวเองอย่างนี้มันมันมันสวยมากๆเลยพี่ อืมขอบ
คุณมากครับ และขอบคุณทีมโขนนะครับ จากสิทธิ์กรม
ศิลปากรครับ แล้วก็จากนี้ครับเดี๋ยวจะให้ลุงลง
โพธารามกับเฟี้ยว
ฟ้าวได้มีการจับใหญ่กันว่า
ใครจะได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตมหาสนุกอ้าวขอเสียงปรบมือด้วยครับ เอาล่ะ ทีนี้จะต้องมาจับใหญ่กันแล้วครับว่า หนึ่งในสองท่านนี้จะมีเพียง อืมค่ะ
ท่านเดียวที่จะเข้าไปลุ้นแจ็คพอตมหา

แค่นั้นเองครับ ป้ายหนึ่งจะเป็นรูปรถตุ๊ก
ค่ะ ใครได้รถมหาสนุก ใครได้รถ
ถ้านี้ผมเปิดมาเป็นรถมหาสนุก

วันนี้ขอบคุณลุงลงโพธารามครับ
ขอบคุณค่ะ

เอาละเข้าสู่รายการรถมหาสนุกครับนี่เป็นช่วงสุดท้ายเป็นช่วงแจ็คพอตมหาสนุกเอาค่ะ

ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอต
จะต้องเลือก ห้า แผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้าย
ให้ตรงกับห้าแผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้
แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่นป้าย

แต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่

รับรางวัลแจ็คพอตหนึ่งแสนบาท
เอาละสิบสองแผ่นป้ายของเรามีดังนี้ครับ

โฮมี่ ดัชมิลดีไลท์
ที โอ เอ ไฟไลน์
แฟมิลี่การ์ดแว็กซี่
ดิกุสโต้ Compact Brake

เบอร์ดี้ตำมั่วและเบนเน็ตครับ

ย้ำนะคะแผ่นป้าย นี้ สุดท้าย

ถ้าพี่อิมเปิดเจอสถานที่หลังแผ่นป้ายนี้

คุณอิมจะสามารถคว้าแจ็คพอตเราไปได้เท่าไหร่

สองสาม สวยเลย

แผ่นป้ายที่สองตรงไม่ตรง

เพราะฉะนั้นรับพิเศษไปหนึ่งหมื่น

โอ้

แท็กซี่ออกมาเป็น
วย อุ้ย ไม่ตรง
นี่คืออุทยานหินเขางูนะครับ
โอ้สวยค่ะ ค่ะ สุดท้ายแล้วครับ

นี่เป็นค้างคาวร้อยล้านวัดเขาช่องพราน ค้างคาว อ๋อ
มาดูไฟลายนะครับ ไฟลาย

หยุดเลย ค่ะดูฝั่งนี้บ้าง
ฝั่งนี้ Dutch Mill Delight เป็น

อุ้ยภูมิใจมากคืออิมเชื่อได้เลยว่า
คุณผู้ชมที่ดูทีวีจะต้องเห็นความสวยงาม

แล้วเราก็มีบุญที่เราได้เห็นแบบว่า

แต่ละท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นอะไรแบบนี้ค่ะ

แจ็คพอตสองหมื่นบาท

กับรถมหาสนุกทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
คุณไม่ต้องมาเพราะเราจะมาหาคุณ